มีกลุ่มนักโทษประมาณเจ็ดสิบคนในเรือนจำกระบี่เนี่ย
ก่อจรจนอ้างว่าไม่พอใจที่เรือนจำปล่อยให้มีการแพร่ระบาดของโควิด
กลุ่มที่ก่อจราจนนะครับเข้าไปเอามีดเอาเครื่องมือช่าง
มาเป็นอาวุธนะครับเข้าไปในจุดที่เป็นจุดฝึกอาชีพนะฮะ
มีนักโทษบางส่วนพยายามจะปีนกำแพงเรือนจำออกมาด้านนอกด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรึงกำลังควบคุมสถานการณ์อยู่โดยรอบเรือนจำนะครับ
รอบกำแพงเรือนจำเนี่ยมีเศษข้าวของเครื่องใช้
จานพัดลมเศษกระเบื้อง ถูกคว่างปลาออกมานอกกำแพงตลอดเวลา
มีการทุบทำลายเรือนนอนเสียหายเป็นหลังหนึ่งพยายามจุดไฟเผาข้าวของเครื่องใช้
จนเจ้าหน้าที่ต้องนำถังดับเพลิงเนี่ยเข้าไปฉีดดับไฟตลอดเวลา

หลังเกิดเหตุทางตำรวจเนี่ยต้องระดมกำลังกันมานะครับทุกผู้ชมครับ
ในการเข้าดูแลพื้นที่ปิดล้อมพื้นที่รอบเรือนจำทั้งหมด
เจ้าหน้าที่พยายามใช้วิธีเจรจานะครับแต่ไม่เป็นผล
เจ้าหน้าที่ราชธรรมต้องใช้ปืนยิงกระสุนยางใส่กลุ่มนักโทษ
มีนักโทษบาดเจ็บไปสามคน แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่
นักโทษที่ก่อเหตุจราจนในเรือนจำยังพยายามจะพังรั้วเข้าไปด้วยนะครับ
แล้วจะเข้าไปในฝั่งของผู้ต้องขังหญิง
เจ้าหน้าที่ต้องเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังหญิงที่มีอยู่สองร้อยกว่าคนเนี่ย
ออกจากเรือนจำไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
โดยนำไปคุมขังที่เรือนจำชั่วคราวที่ตะมนต์กระบี่น้อย
แล้วก็จัดกำลังเนี่ยมาเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นี่คือเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมา
เช้าวันนี้ผู้ราชการจังหวัดกระบีนายพุทธิพงศ์สิริมาศ
แล้วก็ทางเรือนจำเนี่ยนะครับที่ได้ประสานงานกันเนี่ยแล้วก็มาดูแลพื้นที่เนี่ย
ผู้ว่า บอกว่า ทางเรือนจำประสาน ให้สาธารณสุขจังหวัด กระบี่ถ้าสีเหลืองนะ เรา ก็ต้องพาไปรักษ
จัดแพทย์แล้วก็พยาบาลมาตรวจโควิดในเรือนจำให้กับนักโทษ
แล้วแยกตามอาการเบื้องต้นไม่มีผู้ป่วยโควิดนะฮะที่เป็นผู้ป่วยหนัก
และนักโทษส่วนใหญ่ฉีดวัคซีนโควิดสองเข็มแล้ว
เหตุจราจนที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องประเด็นโควิดนะฮะ

อันนี้ผมบอกนะฮะนักโทษเหล่านี้ฉีดยาครบแล้วสองเข็ม
นะฮะแล้วสภาพร่างกายเขาเนี่ยแข็งแรงไอ้เมื่อคืนที่ออกเนี่ยเนื่องจากขว้างหินอะไรใส่กัน
แล้วบางคนเนี่ยอาจจะป่วย แล้วไปเจอไอ้โควิดจังๆเนี่ย
แต่เราก็ให้การรักษาที่โรงพยาบาลกระบี่ที่โรงพยาบาลสนามโกเมน นะครับ
เว้นถ้าสีเหลืองนะ เราก็ต้องพาไปรักษา
สีเขียวเราก็แยกแดนไว้ให้แล้วนะครับ
คิดว่า จากตรวจห้าร้อยติดสองร้อยก็ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ไม่มีอาการไม่ไม่ป่วย
ขณะเดียวกัน อธิบดีกรมรัชธรรมนะครับ นาย อายุธ สินทบ พันธ์ อันนี้ผมบอกนะนักโทษเหล่านี้ ฉีก
ก็เดินทางมาดูแลเหตุการณ์นะครับในวันนี้
แล้วมีการแถลงกับตำรวจแล้วก็พบเรือนจำกระบี่เมื่อช่วงบ่าย
บอกว่าจากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มนักโทษที่ก่อจราจนมีแกนนำประมาณยี่สิบคน
เป็นกลุ่มนักโทษคดีอุกชะกันโทษสูง
มีนักโทษที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์สี่รายด้วยกัน
มีห้องนอนผู้ต้องขังมีโรงครัวมีร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขังที่เสียหาย
เหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากความเข้าใจผิดของผู้ต้องขัง
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการดูแลเรื่องโควิดในเรือนจำ
เขาทำลายทรัพย์สินทางราชการเนี่ยเพราะอะไร
ผู้ต้องขังได้รับวัคซีนกันครบทั้งสองเข็มแล้ว
ผมเชื่อว่ามันก็ไม่ไม่มีอาการที่จะเป็น ในกลุ่มที่จะ เป็นกลุ่ม
สีแดงนะครับส่วนกลุ่มเปราะบางหรือว่าที่เรียกว่ากลุ่มหกศูนย์แปดเนี่ย
ทางคุณหมอผอโรงพยาบาลเนี่ยก็รับจะไปดู
เอาแยกคัดยัดแยกออกไปอยู่ที่โรงพยาบาลของจังหวัดกระบี่ครับ
คือเรือนจำกระบี่เนี่ยมีนักโทษทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนนะฮะ
ผู้ที่ก่อจราจนเจ็ดสิบคนได้เนี่ย
เขาอ้างว่าคุมโควิดในเรือนจำไม่ดี
เจ้าหน้าที่ที่มาควบคุมสถานการณ์วันนี้
นำผู้ต้องขังทำนักโทษทุกคนเนี่ย

เพื่อความสบายใจของญาติพี่น้องของเขา
ญาติพี่น้องของผู้ต้องขังเขาต้องการทราบข่าว

ไม่ใช่เรื่องของโควิดหนักแล้วปล่อยให้อยู่ในเรือนจำนะ
ส่วนจะเป็นมากเป็นน้อยติดแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
ตรงนี้เขาดูแลแล้วแยกตัวกักตัวอยู่แล้ว
ตัวเลขภาพรวมนักโทษและผู้ต้องขังทั้งหมดในเรือนจำกระบี่นะครับ
มีทั้งหมด สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คนนะฮะทั้งชายและหญิงนะครับ
แบ่งเป็นหญิงสองร้อยหกสิบสามอยู่เรือนจำชั่วคราวก่อนต้องแยกไปก่อน
ทั้งหมดตรวจสอบตรวจโควิดแล้วไม่ติดเชื้อเลยนะฮะ ค่ะ
ผู้ชาย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนเนี่ยส่งผู้ต้องขังแล้วก็นักโทษชาย
ไปที่โรงพยาบาลสนามโกเมนอ่าวนางกระบี่ก่อนนะครับสี่สิบเอ็ดคน
โรงพยาบาลกระบี่แปดคนแล้วก็ย้ายไปเรือนจำภูเก็ตหนึ่งร้อยสี่สิบคน
นี่เป็นกลุ่มโควิดที่มีเชื้อลักษณะขาวเขียวเป็นเชื้อที่ไม่รุนแรงมาก
มีรายงานว่าการทยอยจะมีการทยอยนำผู้ต้องขังเนี่ยไปยังเรือนจำพังงาแล้วก็เรือนจำภูเก็ตด้วยนะครับ
เพื่อเฉลี่ยไปก่อนในตอนนี้เพื่อควบคุมสถานการณ์ที่นี่นะครับ